ต่อกันด้วยเรื่องน่ายินดีค่ะของน้องอีทโปรงลางสะออนกันบ้างนะคะ
ได้ลูกชายแล้วนะจ๊ะเตะปี๊บดังเลยจ้าคุณผู้ชมค่ะ ลูกชายนี่ค่ะชื่อน้องนาว ป้าบ
ลุยธุรกิจข้าวแตนโปงลางเสริมรายได้อีกหนึ่งทางค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ นาวามาจากอะไรเอ่ย น้องนาวาครับ นาวามคือมันคือสายน้ำที่ยิ่งใหญ่ เราชอบแม่ก็ชื่อน้ำด้วยเริ่มจะวางเวรกับ

มีแน่ช่วงแรกจะเป็นลักษณะของการจ้างโชว์ด้วยกันสามคนค่ะ
แต่หลังจากนั้นบอกเลยนะคะจะทำเพลงใหม่แบบปังปั๊วมาให้ฟังกันแน่นอนค่ะ
เจ้าภาพจ้างไปอยากให้ลาล่าลูลูไปด้วยกับอิทโปรงลางก็ได้เสมอ
งานคอนเสิร์ตเนี่ยก็ใครอยากที่จะให้เราไปรวมกันก็ยังได้เสมอ
เพราะว่ามันเหมือนอัตโนมัติเราขึ้นเวทีก็สตาร์ทได้เลย

ก็มีคิดเอาไว้แต่ว่ากำลังเตรียมว่าจะออกในแนวไหนด้านไหน
เพราะตอนนี้เพลงมันไปไกลมากมันเลยยุคที่เรา ช่วงแรกมายี่สิบกว่าปีที่แล้วมันก็อีกคนละอย่างกัน
คนนี้เขาเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะวันนั้นเห็นสัมภาษณ์ด้วยกันนะคะน่ารักเชียว
น่ารักมากแล้วก็ที่สำคัญแฟนเนี่ยรอติดตามผลงานของพี่ทั้งสามอยู่นะจ๊ะ
รีบนะจ๊ะดิฉันก็เป็นแฟนคลับหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ
ชอบนี่ตลกตลกก็ชอบเลยชอบมากคุณผู้ชม